คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูแก๊งเงินกู้นอกระบบสุดโหดกันหน่อยคราวนี้

มีพ่อค้าขายกับข้าวคนหนึ่งก็ไม่มีเงินหมุน
ก็เลยต้องไปกู้เงินกู้นอกระบบมาเพื่อมาเป็นต้นทุนในการทำกับข้าวในการค้าขาย
ทีนี้ปรากฏว่าที่จะต้องส่งดอกรายวันเนี่ยแพงมากนะคุณผู้ชม
กู้มาหมื่นนึงให้ส่งดอกทุกวันวันละหนึ่งพันบาท

เฉพาะโทรอย่างเดียว หนึ่งพัน บาท ยี่สิบสี่ วันติดกัน
เขาบอกโอ๊ยเราจะส่งยังไงคืออันนี้คือดอกรวมต้นขออภัยทั้งดอกรวมต้นด้วย
วันละหนึ่งพันผ่อนจ่ายไปทุกวันยี่สิบสี่วัน
เขาบอกเขาส่งไม่ทันสุดท้ายแก๊งทวงหนี้มาถึงบ้านเลยค่ะ

ด้วยค่ะ ไปไปตรงนี้ด้วย
เอาปากห้องมา ไป

เอาละ

เอาเลย
เก็บเลย

นี่ค่ะแก๊งทวงหนี้คนนึงสวมผ้าพันคอสีชมพูสด
อีกคนนึงสวมเสื้อสีชมพูสดเลยเขากันเข้าให้ทำร้ายพ่อค้าขายกับข้าวคนที่สวมผ้ากันเปื้อนสีน้ำเงิน

แม่ผ้าพันคอกับเสื้อก็สีหวานแต่การกระทำโหดเยี่ยมเหลือเกินนะคะ
นอกระบบมาลงทุนขายของแต่เขาจ่ายเงินรายวันได้ตามกำหนดเนี่ยไม่ทันจริง
ก็เลยมีปากเสียงแล้วก็ถูกทำร้ายแบบนี้
หลังเกิดเหตุเนี่ยเขาไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วที่สพเพลนะคะ
เอาคลิปนี้ไปโพสต์ในสังคมออนไลน์แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจด้วย
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีทำงานไวมากนะคะ
ร่วมมือกับสพเพลลงพื้นที่ตรวจสอบหาข้อมูลเลย
แล้วก็จับคนทั้งสองในคลิปได้ ครับ
คนแรกคือนายอนุสรอ่องจุ้ยหรือว่านายมังกรอายุยี่สิบหกปี
มังกรคือคนสวมผ้าพันคอสีชมพูค่ะ
อีกคนคือนายมณฑวัฒน์เมย์สูงเนินหรือว่าในเสืออายุยี่สิบหกปี
เป็นคนสวมแจ็คเก็ตที่มีฮูตสีชมพู

ไม่ไม่เคยไม่เคยโอ้ดอกแพงเหลือเกิน
ตำรวจจับได้ที่จับได้เพราะว่าแหมผ้าพันคอกับเสื้อมันคามือเลย

เห็นชัดเจนนะคะแล้วตำรวจไม่พอนะขยายผลด้วย
จับตามตามจับได้อีกสองคนคือนายบุญธรรมบุญเพิ่มภูมิ

แล้วอีกคนคือนายสารวุฒิพันอะหรือในไฟล์อายุสิบเก้าปีค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกกับทีมข่าวนะคะว่า

ชุดสืบก็ลงพื้นที่ติดตามตัวกลุ่มคนเกาะเหตุเลย
แล้วก็จับนายสารวุฒิหรือในไฟล์มาได้
แล้วก็รวบรวมพยาหลักฐานขอสารออกหมายจับในทุน
แล้วก็กลุ่มติดตามทวงหนี้ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วคือสี่คน
ไปจับได้ที่ขอนแก่นกับระยองนะคะ
พฤติกรรมเขาก็คือปล่อยเงินกู้นอกระบบให้กับกลุ่มลูกค้า
แล้วก็เตรียมไปข่มขู่ทำร้าย
เพราะว่าโอ้โหคุณใครจะไปผ่อนไหวอะ
เนี่ยปล่อยให้กู้คนละหมื่นสองหมื่น
แต่ชำระคืนเป็นงวดงวดละหนึ่งพันบาทต่อวัน
ต้องชำระติดต่อกัน ยี่สิบสี่ วันด้วยนะคะ

รวมเป็นเงินที่ต้องชำระคืนก็คือ สองหมื่นสี่พัน บาท
ระยะเวลาแค่ยี่สิบสี่วัน
อันนี้มันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะ ร้อยละยี่สิบต่อยี่สิบสี่วันค่ะ ใช่ไม่ใช่ต่อเดือนนะต่อยี่สิบสี่วัน โหดไหมล่ะ และถ้าลูกหนี้ชำ ต่อยี่สิบสี่วันด้วย โอ้โห
ระไม่ตรงเวลาหรือไม่ชำระก็จะ

ทำร้ายร่างกายอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะจับทั้งสี่คนนี้ไปดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอน
แล้วต้องสอบสวนขยายผลถึงกลุ่มในทุนรายใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังด้วย
และกลุ่มในทุนอื่นที่มีลักษณะพฤติการ
ในการปล่อยเงินกู้นอกระบบและมีการติดตามทวงหนี้
ในลักษณะเดียวกันก็คือข่มขู่และทำร้ายร่างกายแบบนี้ค่ะ